คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะโพสต์เฟซบุ๊ก
ในการที่จะเรียกว่าระดมความคิดนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กับคดีที่เกิดขึ้นครั้งนี้
โดยประเด็นหลักที่พูดถึงก็คือว่า

เยาวชนฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยม เราจะลดโทษให้จริงๆหรือ
ดิฉันเนี่ยตามไอจีพี่บุ๋มบรรนัดดาอยู่นะเห็นอยู่
เขาออกมารณรงค์ในเรื่องนี้
ค่ะ ซึ่งคุณบุ๋มเขาก็โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่า
คดีวัยรุ่นก่อเหตุฆ่าอย่างโหดเยี่ยมอายุ สิบเจ็ด และ สิบเก้า

เป็นเยาวชนลดได้อีกตามดุลยพินิจของศาล
เข้าสถานพินิษฐ์ไม่กี่ปีก็กลับออกมา
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะถามตัวเองว่า
เราต้องการอนาคตของชาติแบบไหนนะคะ
ก็เป็นคำถามที่คุณบุ๋มตั้งปลายเปิดเอาไว้
เพื่อให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิภาควิจารณ์ว่า
สุดท้ายแล้วควรจะต้องมีบทลงโทษอย่างไร

หลังจากนั้นไม่นานค่ะคุณบุ๋มก็โพสต์ภาพ
พร้อมข้อความอีกครั้งโดยระบุบอกว่า
โปรดแชร์ภาพนี้หากคุณรับไม่ได้เหมือนกัน

เป็นภาพของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
และบนภาพก็เขียนเอาไว้นะคะว่า
อย่าว่าแต่เป็นเยาวชนแค่คำว่าคนยังไม่คู่ควร

ทางตำรวจจะสามารถควบคุมตัวได้ทั้งหมด สี่ คนนะคะ ค่ะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เรียกร้องค่ะให้มีการแก้กฎหมาย
ให้เหตุผลบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้

คนก็แชร์ภาพต่อกันไปแล้วกว่า ห้าพัน ครั้ง
กดไลค์หรือว่ากดถูกใจกว่าหนึ่งหมื่นครั้ง
ประเด็นเรื่องเยาวชนก่อเหตุที่เรียกว่ารุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมแบบนี้
มีกระแสความคิดเห็นในโลกโซเชียลหลายครั้งหลายครา
ส่วนใหญ่ก็มักจะพูดไปในทิศทางเดียวกัน
อยากที่จะให้มีบทลงโทษที่หนักขึ้น
บางคนมองว่าถ้ากระทำการได้แบบนี้ควรใช้กฎหมาย
ลักษณะของบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่เยาวชนหรือเปล่า
จริงแล้วตามกฎหมายจะมีนะคะว่าสำหรับการกระทำของเยาวชน
แต่เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมเกินกว่าเยาวชนทำเนี่ย
เขาจะใช้กฎหมายของผู้ใหญ่ใน การลงโทษเอาผิด ค่ะ

ซึ่งสามารถทำได้อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลในการดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่ง